คุณผู้ชมครับผู้ชายคนหนึ่งเสพยาจนประสาทหลอน
คงจำไม่ได้ว่าผู้หญิงคนที่เขาทำร้ายเนี่ยเป็นยายตัวเอง
ตัวเองตั้งแต่เด็กกระทืบยายปางตาย
แล้วก็ลั่นว่าจะทำให้ยายตายให้ได้
คนในครอบครัวทนไม่ไหวคุณผู้ชม

สั่งสอนไปชุดใหญ่ไปดูคลิปเลยครับ

โดนรัดเชือกโดนตีโดนกระทืบเนี่ย
ชื่อว่านายเจ๋งนะฮะ

เขาโพสต์เอาไว้แล้วข้อความระบุว่า
เนรคุณดีนักตีแม้กระทั่งยายตัวเอง

และคนในคลิปนี้เป็นญาติกันทั้งหมดนะฮะ
ทีมข่าวถามเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เฉลิมชัยเล่าให้ฟังว่า
เขาเห็นโพสต์ของพี่ชายเช็คอินที่โรงพยาบาล
ก็เลยไปถามพี่ชายอีกทีว่าเกิดอะไรขึ้น

ยายหรือว่าป้าเนี่ยนะฮะคนเดียวกัน
แต่ว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยมีศักดิ์เป็นหลานและคนที่เขา
ธรรมเนี่ยเป็นยายของคนที่ก่อเหตุนะฮะหรือว่าเป็นป้าของคนที่เล่าเขาบอกว่าป้าเนี่ยถูกนายเจ๋งเนี่ยชื่อจริงสิริโชคหอมหวนเนี่ยทำร้ายร่างกาย นะฮะพอได้ยินก็ขับรถจากมีนบุรีไปที่บ้าน
ย่านพระรามสองแล้วก็ติดตามตัวในเจ๋ง
หลังทำร้ายร่างกายยายแล้วก็หลบหนีไปแถวพระรามสาม
ญาติญาติตามไปเจอในเจ๋งและเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตามคลิปเลย
นะตีรัดสั่งสอนแบบนี้นะฮะ
นายเฉลิมชัยบอกว่าหญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ยเป็นป้าของเขาแล้วก็เป็นยายแท้ๆของในเจ๋งนี่แหละนะฮะยายเนี่ยเลี้ยงเจ๋งมาตั้งแต่เกิด ในเจ๋งมีพฤติกรรมเสพยาลักขโมยมาตลอดเคยถูกจับตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเข้าสถาน
เข้าเรือนจำแล้วก็หลายครั้งออกมาจากคุกก็ยังมีพฤติกรรมทำร้ายยายเหมือนเดิม
ครั้งนี้ญาติญาติรับไม่ได้อันนี้ยายเขานะฮะ
เจ๋งบอกว่าตอนแรกจะตียายให้ตาย
แต่ล่าสุดพอโดนญาติสั่งสอนไปไปดูเขาก้มกราบเท้ายายเขาหน่อยครับ
จะเอาตายบอกกูจะเอามึงตาย แล้วทำเขาทำไม ผมออกจากบ้านหลายครั้งแล้วผมไม่ได้เข้าบ้านนอนเลย
ถามว่าทำยายเพราะอะไร ตอบทำยายเพราะอะไร
เพราะยายไม่ดี หรือพ่อยายไม่ให้ตังค์หรืออะไรบอกมาเลย
เจ๋งก็บอกไม่ได้ว่าทำยายเพราะอะไรเพราะเจ๋งเสพยาไง
เสพยาไปแล้วก็ไม่รู้คนที่ทำนั้นเป็นยายตัวเอง
จะขาดสติอาจจะมึนยาหรืออยากได้เงินไปซื้อยาเสพหรืออะไรก็ตามที
แต่เจ๋งก็ตอบไม่ได้ญาติญาติพยายามจะให้เจ๋งพูด
อยากให้กราบขอโทษเจ๋งก็ไม่พูดคำว่าขอโทษ
เจ๋งก็แค่ก้มกราบอย่างเดียวครับ
แต่สุดท้ายก็เหมือนจะมีคำโต้แย้งกับสิ่งที่ทำลงไป
ผมไม่ได้เข้าบ้านผมไม่ได้ทำอะไรแบบนี้
แต่ญาติญาติอยากจะให้เจ๋งเนี่ยได้รับโทษ
เพราะกลัวว่าการที่เอาออกมาแบบนี้เดี๋ยวกลับไปทำร้ายยายอีก
นะฮะอันนี้ก็เป็นฤทธิ์เป็นพิษของยาเสพติดนะครับ
แต่เป็นภาพที่รุนแรงทีเดียว นะคะ อืม